ไปที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมเขามีการจัดงานบ้างไฟ

แต่ทีนี้วัยรุ่นก็ตะลุมบอลกันกลายเป็นเหตุนองเลือด

อ้าวโดนพวกเดียวกันเอง

มันนี่ปืนบอกเดียวครับที่ยิงออกข้างครับ
นี่ครับผู้เสียสีแดงๆครับ

ปืนกระบอกเดียวนั่นน่ะครับแล้วก็ชี้เนี่ย

จังหวะที่ คนที่ใช้ปืน

แล้ว รถ ขับผ่านมา พอดีอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมเห็นอยู่หันครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็น

ครับตรงนี้คือหน้าวัดบ้านธาตุนะ

มีผู้หญิงบาดเจ็บไปหนึ่งคนครับ

และผู้ชายอีกคนนึงโดนทำร้าย

นักข่าวไปยังสถานที่จุดเกิดเหตุเนี่ย

นายนรงเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุเนี่ยนะเป็นคนพานักข่าวมานักข่าวมาดูมาดูตรงนี้ตรงนี้จุดเกิดเหตุ
แล้วท่านผู้ช่วยนรงค์ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะหมู่บ้านบ้านธาตุอะเขาจัดงานบุญบั้งไฟ
ไม่ได้แห่ขบวนอะไรหรอกแค่ทำบุญกันในวัด แล้วคนก่อเหตุและผู้บาดเจ็บเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนะมาจากที่อื่น
ตอนเกิดเหตุตัวเขาเองเนี่ยตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำพิธีอยู่ในวัดก็เลยไม่รู้แน่ชัด
แต่เท่าที่ทำถามจากชาวบ้านคนอื่นได้ความว่า ผู้ชายคนเจ็บเป็นวัยรุ่นบ้านน้ำคำก็มาทำบุญที่นี่แหละ
ตอนที่เดินออกจากวัดไปโดนกลุ่มวัยรุ่นบ้านเหล่ายกพวกมารุมทำร้ายก็เลยชักปืนออกมายิง
แต่กระสุนไปโดนผู้หญิงที่มาด้วยพวกตัวเองก็เลยบาดเจ็บไปครับ
นักข่าวก็เลยไปที่บ้านน้ำคำ ไปคุยกับแม่ของชายผู้บาดเจ็บครับ
ก็มีโทรศัพท์นะโทรมาบอกอันนี้แม่ของคนเจ็บนะเล่าให้ฟังว่ามีโทรศัพท์โทรมาบอก
แม่ลูกชายแม่โดนกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายในงานบุญบ้างไฟและเห็นว่ามีการใช้ปืนยิงใส่ด้วยนะ
โดนต่อยจนหัวแตกบาดเจ็บไปเย็บตั้งสิบเข็มนะแม่ริมฝีปากก็โดนเย็บไปอีกสองเข็ม
ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลครับ กลุ่มวัยรุ่นบ้านเหล่าซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายลูกชายแม่
ก็พยายามเข้ามาเคลียร์กับลูกชายแม่โดยไม่ได้สนใจอาการบาดเจ็บลูกชายเลย
ซึ่งลูกชายเพิ่งกลับมาจากทำงานที่ต่างประเทศนี่แผลแตกที่หัวคุณผู้ชมฮะ
ลูกชายเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทำงานต่างประเทศไม่ได้รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุมาก่อนเลยนะ ค่ะ
เรื่องหมางใจอะไรก็ไม่มี แม่มองว่าไอ้แบบนี้มันทำเกินเหตุแล้ว อ่า
อยู่บ่ตีคนผิดได้ยังนี่ บ่ผี
คิดว่าเออมันสิมันสิเข้าใจผิดกันสิ

สิคิดว่าสิบ่มันบ่เอาเรื่องบ่เป็นหยังแต่ว่าคันไปพุ่นแล้วคือคือองอาจ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีครับคุณผู้ชมฝั่ง

พนักงานสอบสวนสพอาจสามารถแล้วครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และข้อหาพรบอาวุธปืนไปครับ ปืนเจ้าของเองมั้งครับ